พูดคุยกับคนที่อยู่ใกล้ชิดดีกว่านะคะ
ลูกสาวของคุณสุรชัยนั่นเองค่ะ
คุณกมลชนกสมบัติเจริญหรือว่าน้องดิ้ง
ลูกสาวคนเล็กนะคะติดตามอาการคุณพ่อมาโดยตลอด
ตอนนี้เป็นอย่างไรพูดคุยกันเลยสวัสดีค่ะ

พวกเราตื่นเต้นค่ะที่จะรอติดตามอาการของคุณสุรชัย
เป็นยังไงบ้างคะหลังจากที่ผ่าตัดมาเรียบร้อย
ค่ะตอนนี้ก็ย้ายมาอยู่ที่ห้องพักแล้วค่ะ
เมื่อคืนออกมาจากห้องผ่าตัดตั้งแต่ช่วงกี่โมงคะ
โอ้ช่วงน่าจะเป็นช่วงตีตีแล้วนะคะตีหนึ่งหรืออะไรประมาณนี้ค่ะ
ครับผมได้พูดคุยกันหรือยังฮะหรือคุณพ่อยังนอนพักผ่อนอยู่ตั้งแต่เมื่อคืน
ก็มีส่งเสียงกันบ้างนิดหน่อยอะค่ะแต่ว่า ตรงนี้ก็ปล่อยให้เขานอนพักก่อน
ดิ้งจ๋าคุณพ่อส่งเสียงอะไรกันพูดคุยกับน้องดิ้งบ้างครับเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหม
ตอนนี้ก็แบบโอเคไหมโอเคไหมเขาก็จะแบบยกมือโอเคโอเค อย่างเงี้ยค่ะ อ๋ อ ค่ะ ค่ะ แล้ว
น้องดิ้งได้มีโอกาสพูดคุยกับคุณหมอไหมคะว่าหลังจากการผ่าตัดคุณพ่อแล้ว
มีอะไรน่าห่วงอะไรไม่น่าห่วงบ้าง
ในส่วนของคุณหมอนี้ยังไม่ได้พบนะคะ แต่ว่าถ้าเบื้องต้นพยาบาลอะไรเงี้ย
ได้บอกแล้วค่ะว่าโอเคค่ะไม่มีปัญหาใดๆค่ะ ค่ะ
คาดว่าจะต้องพักฟื้นอยู่ที่โรงพยาบาลกี่วันคะ
ในส่วนตรงนี้น่าจะดูเรื่องของอาการด้วยนะคะ แต่ว่าก็น่าจะมี สามถึงห้า วันเลยอะค่ะ ครับ
คือเราอาจจะไม่มีภาพของคุณพ่อหลังจากผ่าตัดมาแล้ว
ดิ้งเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมฮะว่าคุณพ่ออยู่ในลักษณะไหนอย่างไร

อ่า อันนี้ก็ขอแอบแอบไว้นิดนึงนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวมาดูพร้อมกันดีกว่า อ๋อ

น้องดิ้งครับคุณหมอให้เฝ้าระวังอาการของคุณพ่ออย่างไรบ้างให้
ให้ลูกดูแลคุณพ่อยังไงบ้างฮะ
ก็จะมีดูแลเรื่องอาหารที่มีบางอย่างที่ที่ทานไม่ได้นะคะ
ต้องมีงดนะคะ ว่าในส่วนต่างๆก็จะมีพยาบาลคอยดูแลด้วยค่ะ ครับ อื ม ค่ะ ค่ะ
พูดคุยถึงคนในครอบครัวดีกว่า
คุณแม่เจี๊ยบคุณแม่เจี๊ยบรู้สึกอย่างไรบ้างค่ะ
แม่ก็ตื่นเต้นค่ะตื่นเต้นกันทั้งบ้านเลย
ตั้งแต่เมื่อวานกันแล้วค่ะก็เป็นกำลังใจให้คุณพ่อนะคะ
วันนี้ก็เดี๋ยวน่าจะจะเข้ามากันค่ะ ครับ
น้องดิ้งจ๋าเกิดคุณพ่อผ่าตัดเสร็จเรียบร้อยแล้ว
โอ้โหกลายเป็นนุ่มสามสิบเนี่ย
น้องนิ้งจะตื่นเต้นขนาดไหนครับ
หนูอาจจะต้องเรียกพี่แทนคุณ

มีการตกลงกันไว้ก่อนไหมฮะหลังจากนี้จะเรียกคุณพี่คุณพี่ฮะ
ค่ะ อ่า น้อง อาจจะมีเพื่อนพี่ชายเพิ่มหนึ่งคนนะคะ สำหรับครอบครัว
จริงค่ะกระแสที่คุณพ่อผ่าตัดศัลยกรรมมีทั้งสองด้าน
มีคนให้กำลังใจด้วยแล้วก็มีกระแสออกมาในทางลบด้วย
ตรงนี้มองยังไงและอยากจะบอกยังไงบ้างคะ
คิดว่าถ้ามันเป็นความสุขของคุณพ่อนะคะ
ที่บ้านเนี่ยก็โอเคแล้วก็ยินดีค่ะ
แต่หนูก็ไม่อยากไปโฟกัสตรงที่เป็นภาพลบเนอะ
ถือว่าคุณพ่อได้ทำในสิ่งที่ตั้งใจลูกๆทุกคนก็ happy อะค่ะ ค่ะ
อยากอยากจะบอกอะไรคนในสังคมอีกฮะคุณน้องดิ้งครับ
ก็อยากจะบอกนิดนึงค่ะว่าเรื่องของการที่อยากจะเริ่มทำศัลยกรรม
ก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยหาข้อมูลก่อน ศึกษาก่อนอย่างดีนะคะ ครับ
ก่อนที่จะเข้าพบคุณหมออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ดิ้งจากคุณพ่อหลังจากที่ผ่าตัดเสร็จเรียบร้อยแล้ว
อาการดีขึ้นแล้วคุณพ่อนี่ลุยงานต่อเลยไหมครับ

ค่ะเพราะคุณพ่อลางานมามาไม่ได้ไม่นานนะคะ

อยากจะพูดคุยพบกับคุณพ่อด้วย
นะครับแหมเพราะวันก่อนคุณพ่อมาในรายการของเรานะ

ฝากให้กำลังใจแล้วก็ฝากดูแลคุณพ่อด้วยนะฮะ
ได้เลยค่ะยินดีค่ะ ขอบคุณมากค่ะ

ใช่เราเองก็ตื่นเต้น

แต่กระแสการทำศัลยกรรมนะครับก็ต้องเรียนย้ำกันอีกครั้ง
ว่าเราต้องดูหมอให้ดีนะครับ
ผู้เชี่ยวชาญให้ดีแล้วก็ให้คำปรึกษาที่ดีนะครับ
ดังนั้นเราต้องพิจารณาให้รอบครอบด้วย
ก่อนที่เราคิดจะทำศัลยกรรมนะครับ